ดีนะคะที่คุณผู้ชมก็อาจจะไม่รู้หรือไม่เคยเห็นมาก่อน

จนตอนนี้ท่านเจ้าวาดบอกว่าโอ้ยกลัวจะหมดแล้วจะหมดวัด เป็นเขาเรียกว่าข้าวตอกพระร่วง เก็บอะไร

เก็บเอาไว้บูชาไปทำเครื่องลางของขังก็มีนะคะ
เขาบอกว่าร่วงออกมาจากปากพระร่วง
นี่เป็นคำบอกเล่าที่สืบทอดกันมา
แล้วเรื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวทางวิทยาศาสตร์เราก็มีบอกเหมือนกัน
คือต้องไปคุ้ยดินแล้วก็หายแบบนี้เหรอ

สนามคือจะเป็นเม็ดสี่เหลี่ยมแบบนี้เหรอคุณขวัญ
ใช่อ่าเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่วัดลานตาเมืองนะคะ
อยู่ที่อำเภอทุ่งสลิมจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ใครไปแถวนั้นแล้วเคยเจอเนี่ยส่งข้อความบอกกันหน่อย
หินแบบนี้เนี่ยเจอรอบสาราวัดนะคะ
ท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัดลานตามเมืองพระอาจารย์สุธินค่ะกันตะเตโช
ท่านเอาหินเนี่ยมาให้ทีมข่าวของเราดู
แล้วบอกว่าเจ้าหินนี้นี่แหละที่ชาวบ้านมาเก็บ
เรียกกันว่าข้าวต่อพระร่วงหรือเพชรหน้าทั่ง
หรือแร่เหล็กไพไรท์ค่ะ
มีอยู่ทั่ววัดไปหมดเลย
พระเนรแล้วก็ชาวบ้านมาเก็บหินนี้กันไป
แล้วจริงแล้วมีมาตั้งแต่ก่อน
ท่านจะมาจำพรรษาอยู่ที่นี่นานแล้วหลายปีค่ะ
บางคนเนี่ยเอาไปบูชาไปเจรนายทำหัวแหวนทำจี้ห้อยคอ
บางคนก็เอาไปทำเป็นเครื่องรางของขลัง
ติดตัวเอาไว้เพื่อป้องกันคุณสัยต่าง
เชื่อกันว่าจะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
แล้วก็เป็นความเชื่อโบราณที่มีมายาวนานหลายร้อยปี
เล่าสืบทอดสืบทอดกันแบบนี้ว่า
หินนี้เป็นคำข้าวของพระร่วง
ที่ท่านฉันข้าวไม่หมดแล้วท่านหวานลงพื้น
หลังจากนั้นท่านก็เสกข้าวนั่นแหละให้กลายเป็นหิน
ก็เลยเรียกกันว่าข้าวตอกพระร่วงค่ะ

แต่ท่านบอกว่าตอนนี้กลัวว่าเดี๋ยวจะมาเก็บไปหมดแล้วนะคะ
เลยตอนนี้ต้องมีมติสั่งกันไว้ว่าห้ามเก็บรักษา
ว่าเป็นสมบัติของวัดอนุรักษ์เอาไว้ก่อนค่ะ
ก็มีมาตั้งนานแล้วนะโยม
อาตมาก็เพิ่งจะมาอยู่ ก็เพิ่งจะได้รู้เมื่อช่วงห้าหกปีเนี่ย

ส่วนมากก็จะไปขึ้นหิ้งบูชาโยม
เพราะมันเป็นแคล้วคลาดปลอดภัย
แล้วก็พวกแบบเอาไปทำจี้แหวนจี้สร้อยคอ
โอ้โหบอกเป็นหินศักดิ์สิทธิ์แห่งกรุงสุโขทัยเลยนะ

เนี่ยเต็มเลยค่ะเป็นแบบนี้ ค่ะแต่ทีนี้เราก็จะต้องไปถามนะคะ โปรยมา

อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ท่านมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก

ข้าวตอกพระร่วงเป็นแค่หินแร่กลุ่มพายไร้
มีลักษณะโครงสร้างเป็นลูกบาท
มีแร่ไลโมไนท์นะคะไปแทรกอยู่ในเนื้อของแร่ไพไรท์
เลยทำให้เนื้อนั้นลักษณะคล้ายกับโลหะ

เพราะจะถูกนำมาทำเป็นแผ่นหินปูตามสถานที่ทางศาสนาอย่างวัด
แต่พอเวลาทุบออกมาหรือเกิดผูกพัง
แผ่นหินมันก็จะแตกแล้วมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมลูกเต๋า
อย่างที่เราเห็นหรือบางทีอาจจะเจอได้ว่า
เป็นทรงแบบยาวขนาดเล็กใหญ่ต่างกันไป
ก็ขนาดตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า เซนถึง สาม เซนติเมตรแบบนี้ค่ะ
ครับ ก็เราทั้งมุมความเชื่อมุมวิทยาศาสตร์นะ